พอเริ่มต้นเปิดซิงเกิลแรกมาในสัปดาห์ก่อน ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ประชาชนทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยขำกันกามค้างไปหลาย ซิงเกิลแรกเลยเหรอ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันหน่อยตลอดข่าวขำข่าวแรกของเรานะครับจะไป
ความน่ารักของเพื่อนสี่ขาที่มาเป็นบอดี้การ์ดกันเลยทีเดียว กับบอดี้การ์ดเพื่อนสี่ขาน่ารักขนาดไหนไปดูกันครับ มาต่อกันที่เรื่องราวน่ารักน่ารักของเพื่อนรักสี่ขา
อย่างเจ้ากาแฟและเจ้าจุ๋มจิ๋มกันดีกว่าครับ
ทั้งสองตัวเนี่ยครับทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ด
ให้กับเจ้านายแสนรักอย่างนายเล็กมณีคำคนนี้
ที่เขื่อนภูมิพลอำเภอสามเงาจังหวัดตากครับ
เมื่อไหร่ที่เจ้านายออกเดินทางไปทำธุระ
เจ้าสองตัวนี้ก็จะต้องติดตามเป็นเงาตามตัวอยู่เสมอ
แต่ด้วยความเป็นหมาแสนสนออกมาเที่ยวทั้งทีเนี่ยก็ขอเล่นน้ำหน่อยก็แล้วกันครับ
ถึงแม้จะกวักมือเรียกแค่ไหนเนี่ยก็ตีมึน

กระโจนลงน้ำรีบไหว้เข้าฝั่งโชว์ความแข็งแกร่ง
นำหน้าเจ้ากาแฟที่รีบว่ายน้ำตาเหลือกเข้ามา
เจ้าจุ๋มจิ๋มหันไปมองเยอะเย้ยรีบปีนขึ้นเสาต่อหม้อปูน

ลีลาดีนักฉันไปก่อนล่ะ
ช่วยผมหน่อยผมหมดแรงแล้วโอ้ย
เห็นแล้วก็อยากจะบอกเจ้ากาแฟครับว่าทีหลังเนี่ยอย่าดื้อนะ

มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน แม้เรี่ยวแรงจะเดินนั้นยังหมด โถ
มันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน
ทำไมเพื่อนไม่ช่วยดันก้นขึ้นไปอะ
โอ้โหนั่นน่ะสินะเพื่อนทิ้งซะอย่างนั้น